ว่าชอบอะไรชอบตาเคยมีผู้ชายบอกว่าตาเราอะสื่ออารมณ์ได้ อะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะมาเกะกะก่อกวนอะไรใครบ้าง
พิธีกรข่าวใส่ไข่แซ่บทั้งนั้นเลยใช่ไหม
เดี๋ยวตามมาดูแล้วกันว่าวันนี้ใครจะทำหน้าที่เป็นพิธีกร

เห็นด้านหลังอ่า มากันก็สวยแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
อะไรยังไงนี่คือแบบสดๆเลย

คุณขา เออ เออ ยิ่งกว่าอาถรรพ์จริง
เออ อืม คิ้ว เออ หน้าพี่เนี่ยนะ คิ้ว ตาปาก ให้เลือกได้หนึ่งอย่าง

อ๋อโหถ้าเกิดจะทำอะไรคืออี

ชอบอะไร ชอบตาตัวเอง ชอบอะไรหรอเอาซูมหน่อยก็มาซูมมาซูมหน่อยซูมหน่อยซูมหน่อย

ผิวคู่ผิวคู่แต่ว่า

นิดนึง นิดนึงแล้วก็ดีเลย จริงปะ ช่างทำผมค่ะ

ให้ไปทำเถอะให้ไปกรีดเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณขา ไม่ใช่ปมเนื้อนะ
ปมปัญหาปมปัญหา ปัญหาในชีวิตของฉัน

ตรงเนี้ย คือปกติต้องสะกิดบนออกใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดเราไปยกแบบเก็บขึ้นนิดนึงมันจะแบบว่า ทำให้เราดูแบบตึงขึ้นเลย ยืนยัน
ศัลยกรรมไม่ใช่เรื่องผิด ศัลยกรรมไม่ใช่เรื่องผิดเป็นเรื่องไกลตัว แต่ไกลนะ อ้าว
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะยืนยันศัลยกรรมไม่ใช่เรื่องผิดไกลตัวแต่ว่าไกลนะ
ดีด้วยนะกับพี่บุ๊กโกะนะไปคว้านางงงนางงามไหมนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจด้วย

บงแก้บนไปแล้วดีใจกับนางด้วยนะสวยขึ้นเป็นกองเนอะ ใช่ค่ะ